อ่าเนี่ยพี่น้องได้ยินไหมอะเนี่ยก็ดังอยู่ปะเนี่ยแหละนักชู้แต่ว่าเช้าเนี่ยมันซ้อมแต่ว่าเช้าไม่รู้มันนี่ไปเล่นทีน้อยตอนนี้คอนเสิร์ตก็คือเขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้ไล่กันมันกันอย่างซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมใครว่าเป็นเมียนักร้องไอ้บายจริงๆแต่มึงต้องเตรียมอุ้ยดีๆเลยก็ไม่ต้องทนฟังแล้วร้องมั่งแรปมั่งละทั้งวันจริงๆนี่แม่เอ้ยแม่ชาร์จเราต้องนั่งฟังกันเนี่ยทุกวันจริงๆไม่รู้ใครจ้างมันไปเล่นคอนเสิร์ตตอนนี้ก็ไม่ใครเปิดใครไล่กันกันมันกันซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมก็ไม่เข้าใจมันซ้อมทำร้อยเลยซ้อมทุกวันจริงๆนี่พ่อแม่พี่น้องเออ
แล้วก็มาลงฟังกันเล่ตะ อะคุณผู้ชมชัดเจนไหมคะถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันดิฉันจะแปลให้ ใครที่เป็นใครบอกว่าเป็นแฟนนักร้องแล้วมันสบายไม่เลยค่ะเตรียมหูเอาไว้ให้ดีเพราะว่าต้อง ฟังมันซ้อมซ้อมซ้อมร้องร้องแรปแรปทั้งวันให้ ค่ะ เออใช่ อารมณ์แบบเบื่อบ่นนิดนึง เออเบื่อ เบื่อเออแต่อันนี้เชื่อว่าก็ทำขำๆ